กับงานนี่เลยบวงสวง

คนนี้เป็นนักร้องเสียงดีนะ

งานบุญที่ดิฉันว่านี่คืองานไหว้ครูค่ะครอบเสียนบวงสวงสักการะเจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าปทุมมานั่นเอง
และอาบน้ำมนต์สะดอกเคราะห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ที่เขาจัดขึ้นณบ้านสวนปฏิบัติธรรมนาคนครของท่านหมอปูนดวงดีมีเงิน
อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีคุณผู้ชม
ซึ่งงานนี้หนุ่มก๊อตจิรพัฒน์ค่ะก็ถูกเชิญไปร่วมงานบุญครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน
ดูตามภาพซะก่อนหลายคนนุ่งขาวห่มขาวมากราบคณะอาจารย์นะครอบเสียนกันคุณผู้ชม
นอกจากนี้ก็ยังได้ถวายเสียงด้วยเดี๋ยวนี้เขาฮิตไปนะถ้าไม่รำก็ต้องร้อง
ถ้าไม่ร้องก็ต้องรำเออนะคะ
ต่อหน้าองค์พญานาคกับผลงานเพลงฮิตของเจ้าตัวค่ะ
คือเพลงพันปีที่รอคอยที่ตอนนี้มียอดวิวกว่าสองล้านวิวเรียบร้อยแล้ว
แฟนค่ะก็รุมขอถ่ายรูปหนุ่มก๊อตเยอะมากเลย
และแน่นอนว่างานบุญใหญ่แบบนี้ก็ต้องมีตัวเลขมาฝากเช่นเดียวกันคุณผู้ชม
ซึ่งรอบนี้ไม่ใช่จากเลขทูบนะแต่ว่าเป็นเลขปลายประทัด
ดูให้ดีมันหมานทุกคนค่ะเชิญรับชมจ้ะ
ปิ๊งมาแล้วค่ะ เห็นเลยชัดเลยเออ ศูนย์สี่

คุณพูดสำเนียงเหมือนแบบว่าเลขที่ออก

เออนะคะนี่คุณผู้ชมค่ะแต่ว่ามันก็เฮงปังปัง

ก็ขอให้น้องมีความเห็งปัง
ถ้าจะเฮงปังยิ่งกว่านี้อีกคือ ศูนย์สี่สอง เนี่ยต้องออกนะ

ยังยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ
หลังจากที่เสร็จงานปุ๊บน้องก็เดินทางไปถวายประพัดประทัดหนึ่งแสนนัดต่อเลย
แล้วก็ร้องเพลงถวายปู่ท้าเวสุวรรณค่ะ
ที่วัดสมานมิตรจังหวัดนครราชศรีมา

ว่า คนที่ไปไหว้กราบขอพรเนี่ยเขาถูก รางวัลที่หนึ่งมาแล้วหลายค ค่ะ

วัดนี้บอกเลยว่าดังมากนะคะ
งานนี้น้องก็เลยขอเสี่ยงโชคจับเลขในหายก็แล้วกัน
เลขที่ได้ก็คือสามเก้าคุณผู้ชมค่ะ

คุณผู้ชมแล้วเลขสามเก้าเนี่ยเป็น เลข ตัวเดียว เก้า สามก็ได้
กับตัวเลขหางประทัดเลย

ใช่แล้วค่ะโอ้โหถ้าพูดถึงว่าจดตั้งแต่มือเนี่ย

จบทุกวันไงวันนี้บันเทิงไทยรัฐประจำวันที่๑๓มีนาคม๑๔มีนาคมจนไปถึงวันที่๑๖โอ้ยรวยกันทุกวัน
มันต้องออกแน่นอนตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขเก้า ชัวร์ เออ โอ้โห ต้องมี